ใครอยากกินของหวานพวกของว่างอย่างขนมต้มนะ
ดิฉันบอกเลยว่าต้องไปที่ร้านนี้บอกเลยว่า
ขายดิบขายดีคนรอซื้อเยอะมากค่ะ

ร้านนี้คือดังมากตอนนี้คือ โอ้โห

ไม่คือดิฉันหาช่องทางในการสั่งซื้ออยู่
แต่มัน อืมคือ
คือมันอยู่ที่สมุทรสงครามอะเนอะน้องใบตอง
ถ้าจะสั่งมาก็คือจะเยอะอยู่ค่าส่งจะเป็นร้อยอยู่เป็นพันอยู่แหละนะ
เอาเป็นว่าใครแวะเวียนไปที่นั่นไปลองซื้อลองอุดหนุนดูแล้วกัน
ร้านบ้านขนมต้มแม่กรองเจ้าเก่า
ตั้งอยู่ที่ถนนเส้นบายพาร์ทหลังโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสมุทรสงคราม
ตะบนแม่กลองอำเภอเมืองสมุทรสงคราม
ตอนนี้นักท่องเที่ยวไปตามรอยติ๊กต๊อกนะคะ
ที่เขาเนี่ยมารีวิวร้านขนมต้มร้านนี้แล้วคุณดูคุณเยอะขนาดนี้
แม่ค้าบอกทำแทบจะไม่ทันเลยถามว่าทำไมเขาถึงขายดีอะ
เขามีจุดเด่นนะคะคือจะใช้มะพร้าวน้ำหอมเนื้ออ่อนแทนมะพร้าวถึนทึก

มันก็จะทานอร่อยเคี้ยวหนุบหนักเคี้ยวง่ายอร่อยนะคะ
ส่วนแป้งเนี่ยใช้แป้งข้าวเหนียว

ดังนั้นจึงหอมหวานกลมพอดีพอดีไส้ก็ไม่แข็ง

ใช่คือเขาจะเขียนวิธีการที่คุณจะไปสั่งซื้อสั่งจอง
เพราะว่าเขาจะรับจำนวนจำกัดต่อคนห้ามซื้อเกินกี่กล่อง
เขาต้องการให้ผู้บริโภคได้กระจายกันไป
แต่จะบอกว่าคือมันหมดไวมาก
เออก็คุณก็ต้องศึกษารายละเอียดให้ดีเขาขายกล่องละหกสิบบาทนะคะ
หนึ่งกล่องจะมีสิบเอ็ดลูก
ทีนี้ในอนาคตทางร้านเขาบอกเดี๋ยวพัฒนาให้เป็นขนมต้มที่ซิลสุญญากาศแช่แข็งได้
ถึงบ้านก็เวฟทานได้เลยเหมือนกันนะคะ
ส่วนร้านจะเปิดสิบโมงเช้าเริ่มแจกบัตรคิวสองร้อยคิวให้คิวละสองกล่องเท่านั้น
ใครนะที่จะไปก็ต้องคำนวณเวลาให้ดีวางแผนกันให้ดีนะ
สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรหน้าจอได้ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สอง หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะคะ

ผมว่าเจ้าของร้านนะตอนนอนก็คงละเมอ